ท่านผู้ชมครับเรื่องของโควิดสิบเก้าที่กำลังระบาดอยู่ในหลายประเทศ
รวมทั้งบ้านเราด้วยเนี่ยนะก็ต้องระวังแล้วก็ป้องกันกันเนี่ย
แน่นอนว่าการป้องกันอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุด
นะครับการล้างมือกินร้อนช้อนกลางล้างมือใส่หน้ากากอนามัย
นะครับในการที่จะป้องกันตัวเองนะฮะทั้งคนที่เป็นไข้หรือไม่เป็นไข้ก็แล้วแต่
คำถามก็คือว่าที่ประชาชนถามกันเยอะนะ
ตกลงจะรู้ได้ยังไงว่าหน้ากากอนามัยอันไหนมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพ

ก็ขนาดมีสอสอท่านหนึ่งเนี่ยสอสอพลังประชารัฐคุณศิราเจนจาคะเนี่ย
สั่งซื้อมายังได้ของไม่มีคุณภาพ
ค่ะก็เขาบอกเขาไม่รู้ว่าของที่มีคุณภาพคืออะไร

ก็เขาขายแบบนี้ก็ซื้อแบบนี้แล้วก็แจกแบบนี้ผิดตรงไหน

อาจารย์ที่เขาเป็นนักวิชาการด้านนี้เอาไปตรวจสอบบอกโอ้โหอย่างนี้คุณแจกไม่ได้นะ

อาจารย์ออสนะฮะอาจารย์วิรชัยพุทธวงศ์เพราะฉะนั้นวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปหาอาจารย์ออส
ไปหาที่ห้องแล็บของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนครปฐมนะฮะ นี่ฮะ
แล้วก็เอาหน้ากากอนามัยแบบมาตรฐานเลยขององค์การเพศสัตว์ไปให้อาจารย์

หน้ากากชนิดต่างที่มันไม่ได้มาตรฐานให้อาจารย์เปรียบเทียบให้ดูหน่อย
ท่านที่ดูอยู่นะครับจะได้รู้ว่าเออแบบไหนมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพ
แล้วจะตรวจสอบยังไงได้บ้างรองศาสตราอาจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์

แน่นอนว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยเราสวมใส่เพื่อป้องกันเรื่องของ
น้ำมูกน้ำลายที่เป็นหนึ่งในสารคัดหลัง
ที่มันจะออกไปแล้วก็ไปสร้างปัญหาหรือว่าป้องกันของคนที่จะเข้ามา
เสมหะน้ำมูกน้ำลายจากมนุษย์เนี่ยฮะ
เพราะฉะนั้นก็เลยทดลองเอาน้ำกลั่นกับเอซิโทน
ที่มันจะมีลักษณะเสมือนสารคัดหลังฉีดลงบนหน้ากากอนามัยนะครับนี่ฮะ
ซึ่งพบว่าหน้ากากอนามัยจากองค์การเพศรัชกรรม
สามารถป้องกันสารคัดหลังในการจะเข้ามาสู่ร่างกายได้จริงนะฮะ
แต่ถ้าเป็นหน้ากากอนามัยที่แบบมันไม่ได้มาตรฐาน
ที่เคยมีการแจกจ่ายอะไรกันเนี่ยนะฮะโอ้โหมันคนละเรื่องเลยนะฮะเดี๋ยวดูนะครับ
เคสของเมื่อวานของนักการเมืองชื่อดังเนี่ยมันมีกลิ่น
แสดงว่ามันเป็นพลาสติกที่ ไม่สะอาดหรือมีของผสม

แล้วลักษณะการขยี้นะเหมือนอย่างเงี้ยนะฮะเราขยี้ดูอย่างเงี้ย
มันไม่เกิดผงฝุ่น นะฮะหรือไม่กรอบไม่แตก นะตัวตัวนี้มีขดลวดด้วยนะฮะ
ลักษณะอย่างนี้ก็คือไม่มีสาร ปนเปื้อนที่จะหลุดออกมาได้ได้ง่าย
ส่วนตัวเมื่อวานเนี่ยพูดง่ายๆคือแค่ขยี้มันก็ร่วงออกมาเต็มแล้ว
แล้วเราต้องมาแปะจมูกเพื่อสูดดม นั่นหมายถึงเราจะต้องรับไมโครพลาสติกเข้าไปในร่างกาย
อาจารย์ออสก็แค่เตือนแค่นั้นเอง
เพราะฉะนั้นอาจารย์ออสบอกว่าเอาง่ายจะซื้อหน้ากากอนามัยมาใช้
ก็คือมันป้องกันสารคัดหลังได้หรือไม่ นะฮะน้ำมูกน้ำลายเสมหะต่างเนี่ย
วิธีการทดสอบตรวจสอบก็ง่ายครับท่านผู้ชมครับ
หน้ากากจะต้องผ่านกระบวนการผลิตโดยความร้อนและเครื่องปั๊ม
เพราะฉะนั้นหน้ากากจะต้องมีความหนาอย่างน้อยสามชั้น
เมื่อส่องกับไฟแล้วมันจะมองไม่เห็นรูพลุนของหน้ากาก ค่ะ
ถ้าแบบส่องแล้วบางเฉียบเลยอันนี้ไม่ได้
ขยี้หน้ากากดูถ้าขยี้หน้ากากแล้วมันไม่มีอะไรที่มันหลุดมันร่วง
มันเป็นผงอะไรลงมาเนี่ยแสดงว่าไม่มีสารปนเปื้อน
อันนี้ใช้ได้ตามมาตรฐาน ต้องลองสูดดมดูด้วยนะฮะ
ต้องไม่มีกลิ่นนะกลิ่นต้องสะอาดนะครับ
และที่สำคัญคือต้องมีเส้นลวดสำหรับล็อกจมูกด้วย
ตรงสรรจมูกไม่ให้มันมีเรื่องของอากาศหลุดลอดเข้ามา
แล้วก็คลุมได้ถึงคางด้วยนะฮะนี่นะฮะ
หน้ากากอนามัยที่ได้มาตรฐานขององค์การเพศรัชกรรม
ก็คือสีเขียวใช่ไหม ที่เราบอกว่าโอ้โหตอนนี้หากันยากเหลือเกิน ใช่ค่ะ
คือเรื่องของหน้ากากอนามัยมันมีหลายประเด็น
หนึ่งเลยคือต้องใช้ใส่และถอดอย่างถูกวิธี
ต้องใส่และถอดอย่างถูกวิธี
และอย่างที่คุณภาคภูมิบอกก็คือเรื่องที่สอง
ว่าต้องมีคุณภาพมันต้องกันได้จริง
และเรื่องที่สามเดี๋ยวนี้ต้องระวังเพิ่มขึ้นค่ะ
หน้ากากอนามัยที่เราซื้อมาใช้ผ่านการใช้มาแล้วหรือยัง

ไม่น่าเชื่อนะว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะ
เมื่อวานเราเล่าไปว่าเจ้าหน้าที่บุกไป
จับกลุ่มผู้ต้องหาที่เอาหน้ากากอนามัยที่เขาใช้แล้ว
รีไซเคิลเป็นหน้ากากอนามัยมือสองแล้วก็เอาไปขาย
แล้วก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปบุกจับเนี่ยนะ
ขายไปแล้วเป็นแสนชิ้น

เนี่ยค่ะแล้วคนซื้อไปใช้แล้วอะ

โอ้โหก็เลยตำรวจบอกว่าต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ช่วงเช้าวันนี้ตำรวจสพวิหารแดงจังหวัดสระบุรีสรุปสำนวนคดีนะคะ
ส่งตัวนางจินตนาและพวกรวมสามคน
ผู้ต้องหารีไซเคิลหน้ากากอนามัย
ฝากขังต่อสารจังหวัดสระบุรีค่ะ
ถูกดำเนินคดี๓ข้อหานะคะ
ขายของโดยหลอกลวงให้ผู้ซื้อหลงเชื่อในแหล่งกำเนิด
สภาพคุณภาพหรือปริมาณแห่งของนั้นอันเป็นเท็จ
ข้อหานี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี
หรือปรับไม่เกินหกพันบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ข้อหาที่สองค้าของเก่าโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข้อหาที่สามร่วมกันช่อกงประชาชนค่ะ
มีทั้งใช่ค่ะโทษจำโทษปรับเลยนะคะ

พฤติการของสามผู้ต้องหาเป็นแบบนี้ค่ะ
ไปซื้อหน้ากากอนามัยมือสอง จากร้านรับซื้อของเก่า อ่า
หน้ากากอนามัยมือสองที่ผู้ต้องหานำมาขาย
ต้นทางมาจากโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งนะคะ
โรงงานมีหน้ากากอนามัยเยอะเพราะพนักงาน

ใส่เสร็จเขาถอดทิ้งแล้วทิ้งแบบรวมกันนะคะทุกวัน
โรงงานเขาก็เลยมีหน้ากากอนามัยใช้แล้วเยอะ
ผู้ต้องหาไปซื้อมาเลยไปซื้อมาจากโรงงาน
ร้านรับซื้อของเก่าไปรับซื้อมาแล้วไปประมูลกันเพื่อนำมารีไซเคิล
เช่นเขาจะมีการรับซื้อของเก่าเขานอกจากจะเอาหน้ากากอนามัย
เขามีหลายอย่างไงของใช้ทั่วไปอะไรต่างก็เอามา
ผู้ต้องหาเนี่ยเอาแค่หน้ากากอนามัยจากร้านรับซื้อของเก่ามาแล้วไปขาย
ไปซื้อหน้ากากอนามัยเก่ากับร้านรับซื้อของเก่าเป็นราคากิโลกรัมละสี่บาท
ซื้อเป็นกิโลนะ ซื้อเป็นกิโลกิโลกรัมละสี่บาท แล้วซื้อไป หนึ่งพัน กิโลกรัม อ่า ครับ
กิโลกรัมเลยนะคะในราคาคือสี่พันบาทนะคะ
พอได้หน้ากากอนามัยมือสองมาแล้วเขาทำยังไงรู้ไหมคะเขาไปจ้างคนเอาไปซัก
เอามารีด เอามาพับ แล้วก็แพ็คลงกล่อง ให้ดูเหมือนใหม่ แล้วโพสต์ขายใน เฟซบุ๊ก อืม
อันละสิบถึงสิบสามบาทนี่ค่ะโอ้โหกำไรมหาศาล แล้วอันตรายมหาศาลด้วยนะคะ
ซื้อมาแค่สี่พันเองเนี่ยแล้วขายอันละสิบบาทสิบสามบาทอะดูสิคะ
จากผู้ต้องหากลุ่มนี้แล้วนะคะทีมข่าวของเราได้รับข้อมูลมาจากร้านขายยาในพื้นที่ค่ะ
บอกว่ามีอีกหลายกลุ่มนะคะที่ลักลอบนำหน้ากากอนามัยมารีไซเคิลแบบนี้ในพื้นที่อำเภอวิหารแดง
แต่หลายคนไม่กล้าให้ข้อมูลกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยแต่พอผู้ต้องหากลุ่มนี้ถูกจับ
ผู้ต้องหากลุ่มอื่นคนที่กำลังจะเป็นผู้ต้องหากลุ่มอื่นเขายังไม่ได้ถูกจับเลยยังไม่เป็นผู้ต้องหา
หยุดไปก่อนมันเลยเงียบไปไงแต่จริงแล้วยังมีคนอื่นในพื้นที่ที่ทำลักษณะแบบนี้นะคะ
แล้วไม่รู้ว่าถ้าข่าวเงียบไป จะกลับมาทำอีกหรือเปล่าหรือจะย้ายสถานที่หรือจะอะไรหรือเปล่า
แต่ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าไม่ใช่แค่ผู้ต้องหาสามคนที่โดนจับอีกหลายคนที่ทำแบบนี้
ก็ต้องจับให้เห็นอย่างนี้จะได้หวาดกลัวกันและที่สำคัญต้องเอาไปให้ถึงต้นทาง
เพราะว่าที่ทีมข่าวเราตรวจสอบมาเนี่ยคือโรงงานอุตสาหกรรมที่เขามีคนงานเยอะ
เขาก็แทนที่จะเอาไปทิ้งของพวกนี้มันใช้แล้วมันมีสารคัดหลังทั้งนั้น
หน้ากากอนามัยเนี่ยคุณต้องเอาไปทิ้งมันมีแต่เชื้อโรคใช่ไหม
แต่คุณกลับให้ร้านรับซื้อของเก่ามาประมูลไป พร้อมกับสิ่งของต่างที่คุณต้องทิ้ง
แล้วเขาอ้างว่าจะไปถอดเหล็ก จะเอา ไปหลง ไปหลอมอะไรเงี้ยใช่ใช้เฉพาะเหล็กที่อยู่ ด้านบนของหน้ากาก
แต่ไม่ใช่ความจริงพวกนี้คือเอามาซักเอามารีดบรรจุหีบห่อแล้วขายต่อ
นี่ฮะทุกผู้ชมครับเอาส่วนเรื่องของข่าวลือต่างนะครับ
อย่าไปเผลอแชร์กันแบบโดยไวนะครับต้องดูให้ดีก่อนว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ
อย่างวันนี้ มีคลิปในโลกโซเชียลเผยแพร่ เจ้าหน้าที่ที่สวมชุดป้องกันแบบแน่นหนาเลย
อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนี่นะฮะแล้วก็กำลังเก็บศพคนขับรถบรรทุกผลไม้
แล้วก็ลือกันว่าโอ้โหนี่สงสัยเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าแน่เจ้าหน้าที่แต่งชุดขนาดนี้
คนก็แตกตื่นกันมากเพราะบอกว่าเกิดขึ้นที่ลงผลไม้ในพื้นที่บ้านชากใหญ่ตำบลนายายอาม
อำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีนะฮะ ล่าสุดนะครับนายแพทย์อภิรักษ์วิสุทธิอาภรณ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี
ได้ชี้แจงแล้วนะครับบอกว่ากรณีนี้ผู้เสียชีวิตไม่ได้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า นะครับ จากการตรวจร่างกายไม่พบว่าผู้เสียชีวิตมีอาการหนัก ตรงกับอาการของผู้ป่วยจากโควิด สิบเก้า
และไม่พบสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ด้วยสาเหตุการเสียชีวิตมาจากโรคประจำตัวแล้วทำให้หัวใจวายเฉียบพลัน ที่เห็นเจ้าหน้าที่แต่งชุดรัดกุมแบบนี้ก็เป็นไปตามมาตรฐานสากล ค่ะ
เพราะว่าตอนพบการเสียชีวิตเนี่ยยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดก็เลยต้องป้องกันอย่างเต็มที่ไว้ก่อนเพราะฉะนั้นเห็นคลิปแล้วอย่าไปแชร์กันแล้วทำให้เกิดความตื่นตนก